ค่ะมันเป็นเรื่องของสุนัขตัวหนึ่งที่ถูกฆ่าตาย
แต่มันกลายเป็นว่าพอขยายผลไปขยายผลมาสงสัยว่า

นายนิคมและนางจิรวัตรเป็นสองสามีภรรยาชาว
บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีมาร้องเรียนกับนักข่าวว่าเจ้ากาฟิลตัวเนี้ยเป็นสุนัขพันธุ์ผสมอายุสิบเอ็ดปีรักเหมือนลูกเลยถูกยิงตาย แล้วจุดที่เจ้ากาฟิลถูกยิงตายทำไมไม่มีเลือดเลย ที่ขนของมันอะยังไม่เปื้อนเลือดเลยด้วยซ้ำ เลยสงสัยว่าคนที่ก่อเหตุ เอาเลือดสุนัขไปดื่มเป็นยาชูกำลังหรือเอาไปทำเป็นคุณไสยหรือเปล่าเพราะมันแปลกมาก วันนี้เราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เจ้าของเจ้ากาฟิล ก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเหตุการณ์มาเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ ตุลาคม วันนั้นเจ้ากาฟิลนั่งกระบะออกไปตลาดกับภรรยาเขาขากลับผ่านโรงเรียนบ้านหนองสว่างวันนั้นตัวนายนิคมเข้าเวรที่โรงเรียนพอดีกาฟิลมันเห็นเลยลงจากรถวิ่งไปหา ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นเจ้ากาฟิลเนี่ยวิ่งตามไป วิ่งตามนายนิคมที่
เจ้าของอะค่ะ ที่เขากำลังเนี่ยอยู่ตรงแถวๆนั้น หลังจากนั้นกาฟิลก็นอนเล่นอยู่กับนายนิคมที่โรงเรียนจนบ่ายนะคะ พอบ่ายเจ้ากาฟิลวิ่งออกจากหน้าห้องพักไปสนามฟุตบอล แล้วก็ไม่เห็นเจ้ากาฟิลอีกเลย เป็นภาพสุดท้ายตรงนี้ ตครับ อ่าอนเย็น
มีนักเรียนไปบอก เจ้ากาฟิลตาย แล้วมีแผลถูกยิง ถูกยิงที่ด้านหลัง
ทุกคนช็อกกันหมด คือเสียงปืนก็ไม่มีค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ใครมายิงแต่มันมีแผลโดนยิงนะก็เนี่ยเอารถกระบะมารับกาฟิลไปบ้าน
แล้วที่ผิดสังเกตก็คือทำไมสะอาดมากไม่มีเลือดเลย
ไม่มีเลือดที่ขนไม่มีเลือดที่จุดที่พบพบเจ้ากาฟิลเหมือนถูกเอาเลือดออกไปจนหมดตัวค่ะ
คือทางเจ้าของบอกพอมานั่งคิดถึงสาเหตุที่กาฟิลถูกยิงนะฮะ
คือเจ้าของเขาบอกเขาไม่มีศัตรูที่ไหนนะครับ
แล้วกาฟิลมันก็ไม่เคยไปทำอะไรใครนะฮะตลอดสิบปีที่อยู่ด้วยกันมา
นี่ ตอนที่กาฟิลยังอยู่ มันก็เนี่ยเป็นสุนัขดูแสนรู้ขี้อ้อน
เวลาวิ่งไปรอบหมู่บ้านเนี่ย หมาในหมู่บ้านนี่ไม่มีการกัดกันแม้แต่ตัวเดียว
เห็นไหม ก็เลยตั้งสาเหตุเอาไว้สองประเด็นนะครับที่เจ้าของมองนะครับ
หนึ่งก็คือพวกคึกขนองอยากลองปืนแล้วก็เลยมายิงสุนัขในโรงเรียน
ทีนี้ก็เลยทำความสะอาดเนื้อตัวมันเพื่ออำพรางนะให้เหมือนกับว่าอยู่ดีมันนอนตายเอง
ก็เลยไม่เห็นเลือดนะฮะหรือไม่ก็สองคือพวกที่มีความเชื่อเรื่องแปลก
เอาเลือดหมาเพื่อจะไปดื่มเป็นยาชูกำลังหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวของเจ้าของมองไปเรื่องประเด็นแรกมากกว่า
พวกลองปืนอะเห็นหมาก็เลยยิงเลย อ่าแต่กลัวเขาจะแบบมาเอาเรื่องว่าไปยิงหมาเขาตายมาไล่ตรวจสอบ
ก็เลยแบบ ไปหาทางทำให้เลือดมันสะอาด แต่เขาไปเห็น รูกระสุนปืนไง ทำลายหลักฐาน
อ่าร่องรอยที่ถูกยิงอ่าอย่างไรก็ตามนะฮะทางเจ้าของอยากให้ตำรวจเนี่ย
หาตัวมือยิงให้ได้นะครับเพราะว่ากาฟิลไม่ใช่หมาตัวแรกที่ถูกยิงในโรงเรียนนะครับ
ก่อนหน้านี้มีหมาถูกยิงมาแล้วสองตัว
ถ้าผมพูดจริงผมก็ไม่ยังไม่ตัดประเด็นใดหรอกแต่แต่ผมเชื่อในเรื่องที่ว่าอำพางมากกว่า
มันเจอมาหลายตัวแล้วนะครับมันเจอมาหลายตัวแล้วเนี่ยแล้วก็ซึ่งไปตายอยู่ในโรงเรียนตรงนั้นเลย
ตัวก่อนที่ผมพูดที่ตายก่อนโดนยิงก่อนกับฟิลนั่นก็แค่ห่างกันประมาณสองวันนะครับ
มีหมายที่เคยถูกยิงมาก่อนหน้านี้นะฮะ
ก่อนที่กาฟิลจะถูกยิงตายเนี่ยมีหมีอ่าเจ้าหมีนะนี่เจ้าของเจ้าหมีนะฮะ
คุณทองวันนะครับที่คุยกับเรานะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้สุนัขของเธอเนี่ยถูกยิงก็คือยี่สิบสองตุลาคม
ได้ยินเสียงหมีมันร้องนะแต่ไม่ได้ยินเสียงปืน
พอตอนเช้าเห็นเจ้าหมีเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านแต่ซึมผิดปกติ
ผ่านไปสองวันเจ้าหมีตายอยู่หน้าบ้าน
แล้วมาพลิกดูเนี่ยเอ้ามีรอยถูกยิงเนี่ย
กระสุนเนี่ยเข้าตาทะลุคาง ตอนนั้นจับมือใครดมไม่ได้
ว่าใครเป็นคนยิงจะเป็นพวกยิงหมาแล้วเอาเนื้อหมาไปกิน
ก็ไม่ใช่ก็ศพหมามันยังอยู่นะคนในหมู่บ้านที่กินหมา
ถามว่ามีไหมก็เคยมีนะแต่คนนั้นเขาตายไปห้าปีกว่าแล้ว
ปืนขึ้นว่ายายยกคือความคิดจะซื้อได้นี่ อืม บ่แมนเพราะว่า มันเห็นอันนี้แล้วมันต้องเอาไปกินมันบ่คำนั้นอัน แต่ว่าถ้าจะเอาไปกินไม่ไม่น่าจะมี
เจ้าของเจ้าหมีเขาก็มองเหมือนกับเจ้าของของเจ้ากาฟิลอะ พวกลองปืนอะ ค่ะ
ส่วนกรณีของเจ้าหมีหรือว่าเจ้ากาฟิลที่แบบไม่ได้ยินเสียงปืนเลยเนี่ย
อาจจะเป็นพวกมีปืนที่มีเครื่องมือเก็บเสียง
ส่วนเรื่องที่ว่า ฆ่าหมาเพื่อเอาเลือดไปดื่มชูกำลังอะไรพวกนี้
เขาก็มองว่าก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเขาพุ่งประเด็นไปเรื่องพวกลองปืนมากกว่า อ่า ค่ะ
แต่ยังไงตำรวจก็คงต้องต้องช่วยจับหน่อยนั่นแหละนะฮะ
มันมีกฎหมายเรื่องทารุณกรรมสัตว์